ส่วนกิจกรรมแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ยังคงมีการจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องในหลายพื้นที่นะคะ
เช่นพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชประชาชนได้ร่วมใจกัน
จุดเทียนแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ส่วนประชาชนชาวจังหวัดอ่างทองเดินทางด้วยรถบัส
เข้ามาในกรุงเทพมหานครเพื่อที่จะเข้ากราบถวายบังคม
พระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ประชาชนชาวจังหวัดอ่างทอง เจ็ดร้อยห้าสิบ คนได้ร่วมกันเดินทาง
โดยรถบัสนะคะมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานคร
เพื่อไปกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์พระบรมมหาราชวังค่ะ
โดยมีนายวีรวุฒิปุตระเสรณีผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมคณะและรองผู้ว่า
และหัวหน้าส่วนราชการเข้าตรวจความเรียบร้อย
และส่งประชาชนออกเดินทาง
ซึ่งขบวนรถออกเดินทางจากอ่างทองเมื่อเวลา สี่นาฬิกาช่วงเช้าที่ผ่านมา
ท่ามกลางการดูแลรักษาความปลอดภัยของตำรวจทางหลวงและตำรวจจราจรค่ะ
ขณะนี้เองนะคะขบวนรถได้เดินทางถึงบริเวณท้องสนามหลวงแล้ว
โดยได้จอดรถบริเวณจุดรับส่งประชาชนหน้าโรงแรมรัตนโกสินทร์
ก่อนที่จะรอรับประชาชนเดินทางกลับในช่วงเย็นค่ะ
สำหรับรถบัสนะคะบริการรับส่งประชาชนของจังหวัดอ่างทอง
จะจัดให้บริการอีกสามรอบนะคะ
ซึ่งประชาชนที่ต้องการร่วมเดินทาง
ที่จังหวัดระยองค่ะนายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติ
ผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมทหารตำรวจข้าราชการ นักเรียนและประชาชน หนึ่งพัน คน
ร่วมกันแปรอักษรซึ่งเป็นข้อความว่า
บ้านเพระยองรักพ่อที่บริเวณท่าเทียบเรือเทศบาล
บ้านเพตำบลเพอำเภอเมืองนะคะ
ก่อนที่จะร่วมกันร้องเพลงพระราชนิพล
และจุดเทียนแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ส่วนที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ
คณาจารย์และนักศึกษาคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี
พร้อมใจการลงแขกเกี่ยวข้าวแสดงความอาลัย

ก่อนร่วมการแปลอักษรเป็นหมายเลขเก้าไทย
และร้องเพลงสรรเสริมพระบารมีบริเวณแปลงนาสาธิต
ในการปลูกข้าวของคณะเกษตรศาสตร์ครับ
นายธีรพลบันสิทธิ์คณะบดีคณะเกษตรศาสตร์
มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีกล่าวว่า
กิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ทรงมีต่อวงการเกษตรไทย
ทำให้คนไทยมีอาหารที่ผลิตอย่างมีคุณภาพไว้บริโภค
และเป็นผลผลิตทางการเกษตรที่มีความสำคัญ

และที่อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
นายกิติพันธ์เพชรชูนายอำเภอขนอม
ข้าราชการและประชาชนกว่า สามพัน คน
ได้ร่วมกันแปรอักษรเป็นหมายเลขเก้าไทย
และมีตัวอักษรคำว่าขนอม
มีรูปโลมาอยู่ด้านล่าง
พร้อมกับทั้งจุดเทียนอย่างพร้อมเพลียง
บริเวณสนามกีฬาของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยค่ะ
จากนั้นนะคะได้ร่วมกันกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณ
และร้องเพลงสันเสริญพระบารมี
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ